เด็กสามขวบเศษเท่านั้นเองหายออกจากบ้านอีกแล้ว
ใจไม่ค่อยดีแล้วเปิดมานี่ครับนี่ฮะคือน้องที่หายไปนะครับ
ตั้งแต่เช้าครอบครัวนะครับไปแชร์ตามเพจต่างจะขอเบาะแส
จะให้ช่วยตามหานะครับแม่แต่เจ้าหน้าที่ชาวบ้านก็ช่วยกันตามหา

ชาวบ้านกับเจ้าหน้าที่นะครับนำกำลังร่วมกับชาวบ้านออกค้นหา
เด็กชายภูวริศศรีภูมินหรือว่าน้องภูผาครับสามขวบเอง
หายออกจากบ้านไปตั้งแต่แปดโมงเช้าฮะ หายไปสวมเสื้อสีครีม
ครับกางเกงลายดอกรองเท้าสีเขียว นะฮะค้นหารอบบ้านไปริมลำห้วย ก็ไม่เจอ
จากการตรวจสอบนะครับกล้องวงจรปิดฮะอ้าวนี่นี่รองเท้านี่
จากการตรวจสอบกล้องวงจรปิดนะครับที่หน้าวัดพบรถต้องสงสัยสามคันด้วยกันนี่ฮะ
นี่คันที่หนึ่งครับมีสามคันนะ
นี่ สามคันด้วยกัน
คือไม่ใช่รถของคนในหมู่บ้านนะครับมาเข้ามาออก
แต่ว่าไม่ปรากฏภาพของน้องภูผานะครับในบริเวณดังกล่าวเลยนี่ครับสามคัน
มีสองคันสีออกขาวนะฮะและคันหนึ่งสีดำ
ชาวบ้านนะครับก็ให้ผู้เท่าผู้แก่ต้องทำพิธีแล้วล่ะ
นะฮะเสี่ยงทายไหมเจ้าที่นะครับโดยตั้งคำถามว่าน้องอยู่แถวไหน
คำถามแรกนะฮะน้องอยู่บริเวณในบ้านหรือนอกบ้าน
คำถามที่สอง อยู่ใกล้น้ำให้ยาวแต่หากไม่ได้อยู่ใกล้น้ำให้เหลือเท่าเดิม
ปรากฏว่ายาวครับ คำถามที่สามครับ น้องนี่อยู่ยังไงตอนนี้อยู่ยังไง
นอนอยู่หรือร้องไห้ถ้าไม้ยาวคือนอนหลับอยู่ฮะ
จากนั้นก็ได้ระดมกำลังกันหาอีกรอบบริเวณหนองน้ำครับ
คุณผู้ชมครับนี่เป็นความเชื่อของชาวบ้านนะครับ
สอบถามนางผ่องศรีเขื่อนเพชรอายุหกสิบเอ็ดปีเป็นยายของน้องภูผาเล่าบอกว่า
เมื่อเช้าเนี่ยไม่ได้ให้น้องไปโรงเรียนนะเพราะว่าน้องเนี่ยเหมือนมีอาการเป็นไข้หวัดครับ
เลยให้อยู่บ้านนะครับปู่กับย่านะฮะก็สอนหนังสืออยู่ที่จังหวัดลำปาง
ก็ให้นางผ่องศรีเนี่ยเลี้ยงครับ ช่วงเช้าเนี่ยอยู่ด้วยกันนะครับ
ผ่องศรีเนี่ยก็ขึ้นไปพับผ้าอยู่บนบ้านน้องก็เดินเล่นอยู่ข้างล่าง
พอพับผ้าเสร็จลงมาอ้าวไปไหนแล้วล่ะภูผาลูกไปไหนล่ะนะ
ช่วยกันตามหาปกติเขาจะเล่นคนเดียวครับไม่ไปเที่ยวไหนหรอกนะครับ
จะอยู่บ้านก็เดินไปอีกบ้านอีกหลังหนึ่งใกล้ๆแค่นั้นเองฮะ แต่ตอนเจ้าจะปูไปอยู่เนี่ย แล้วก็ประมาณแปดโมงเนี่ยอันน้อยๆเปิ่นตื่นละตื่นตื่นเจ้าก็มาอยู่ตัวเนี่ย ก็ล้างหน้าแต่งตัวเปิ่นก็เล่นตะกันเนี่ยเจ้าแต่เจ้าทำความสะอาดบนนะพับผ้าพับอย่างฮื้อเปิ่นนั่นนะก็เล่นตะกันบนนะเจ้า แปดโมงป่ายนี่นะแปดโมงสิบนาทีอย่างเนี้ยให้ประมาณเนี่ย
พอเจ้าพับผ้าไว้ให้ประมาณให้สักสิบสิบนาทีถึงสามนาทีเขา
ก็ว่าก็ห้องเปิดน่ะผู้ผาผู้ผาเอกก็บอกหันออกไม้นะห้อง
ก็ เปิ่นเคยไปอยู่ที่ตั้งกระต๊อบ อันอาเปิดหน้าเปิ่นผู้นั้นแล้วก็
ไปตีสวนก็บ่มีรอบบ้านในบ้านบ่มี
ขณะที่ในวงยอดเรือนครับอายุเจ็ดสิบสองปีเป็นผู้อาวุโสในหมู่บ้านนะครับ
นำดอกไม้ทูบเทียนแล้วก็ข้าวสาร ไปบนกับเจ้าพ่อภูมินเจ้าพ่อถิ่นถา
เจ้าแม่ปิ่นแก้วเจ้าแม่ปิ่นคำที่ดงเจ้าบ้านฮะนี่ฮะ
สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของหมู่บ้านเพื่อขอให้ผีป่านะครับ
ที่บังหูบางตาไม่เห็นน้องภูผาเนี่ยช่วยโดนบันดาลให้พบน้องโดยเร็วเถอะ
หากพบตัวจะแก้บนหมูหนึ่งตัวครับ ส่วนชาวบ้านในหมู่บ้านที่ทราบข่าวนะครับ
ก็ช่วยกันหาตามลำน้ำนะฮะแม่คำมีนะครับซึ่งอยู่หลังบ้านนี่แหละ
บริเวณนั้นเป็นป่าเป็นสวนครับคุณผู้ชมเห็นไหมครับเดินไปครับ
มีแต่ป่ามีแต่สวนเนี่ยครับระยะทางก็แหม่ประมาณสักสองร้อยเมตรได้
ชาวบ้านนะครับเคยเห็นงูเหลือมด้วยนะสิเคยเห็นงูเหลือมหลายตัวอยู่แถวนี้
บางคนก็กลัวเด็กไปเล่นในป่านะมันจะติดบ่วงงูเหลือมซะนะ
หรือว่าโดนงูรัดซะหรือเปล่า เพราะเด็กสามขวบนะฮะ ค่ะ
คือไม่รอดอะเพราะงูเหลือมเขาบอกตัวใหญ่ทั้งนั้นเลยนะครับ
ภาวนานะฮะขอให้น้องนะครับปลอดภัยแล้วก็เจอน้องโดยเร็วในสภาพที่ปลอดภัยครับ
ตอนนี้ยุติการค้นหาชั่วคราวก่อนคุณผู้ชมเดี๋ยวจะค้นหาใหม่วันพรุ่งนี้
ใครพบใครเห็นนะครับก็ติดต่อครอบครัวของน้องด้วยนะครับ
คุณหะณหะไทยฮะ หมายเลขโทรศัพท์ปรากฏอยู่บนหน้าจอนะครับ

โอ้โหแล้วน้องกำลังอยู่ในวัยน่ารักน่าเอ็นดูหน้าตาน่ารักด้วยนะคะ

ขอให้หาให้เจอนะนะคะคุณผู้ชมคะมาดู